การทำข้าวหลามในงานบุญกำฟ้าของชาวไทยภวร ฝ่ายชายจะเป็นคนจัดเตรียมตัดกระบอกไม้ไผ่
ขนาดความยาวหนึ่งศอกไว้ก่อน แล้วฝ่ายหญิงจะทำหน้าที่ปรุงรสชาติ
ซึ่งเริ่มตั้งแต่การแช่ข้าว แล้วนำมาคลุกเคล้ากับถั่วดำต้มสุก
ก่อนจะนำไปกรอกใส่กระบอกไม้ไผ่ แล้วจึงกรอกน้ำกะทิที่ปรุงน้ำตาลเกลือตามลงไป
ปิดช่องกระบอกด้วยใบตองห่อกาบมะพร้าวช่วยเพิ่มความหอมให้กับข้าวหลาม
จากนั้นฝ่ายชายก็จะทำหน้าที่ในการเผาข้าวหลาม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน